คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของการคลายล็อกค่ะ
หลังจากที่โควิดระบาดหนักใช่ไหมคะ
นี่เลยค่ะคู่รักคุณเป๊กคุณนิวค่ะ

แล้วก็ต้องขนข้าวขนยวนมาทำขนมปงขนมปังนี่แหละ
ใช่นะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมาเปิดร้านที่กรุงเทพแล้วนะคะ
เขาขายอาหารนะคะก่อนหน้านี้ทำขนมปังอร่อยมาก

คุณผู้ชมเนี่ยมาเปิดแล้วเดี๋ยวให้ดูเมนูนะคะร้านของเขานี่

ดีเปิดขายตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าที่ผ่านมาค่ะ
มีหน้าร้านอยู่แถวนาคนิวาสค่ะ

วงโควิดก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ค่ะ

ไปให้คู่รักคนดังมากคิมก็ชิมให้

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะชิมให้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม
ส่วนนิวเป๊กเองก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า

แค่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะกลับไปร้องเพลงตอนไหนค่ะ

นี่ดิฉันให้ลองแบบว่าขายออนไลน์นางกดกระดิ่งร้องเพลงไปโปรโมทไปด้วยนะ

มีครับ เปิดร้านแล้วก็ เปิดร้านแล้วเปิดร้านแล้ว
จากเชียงใหม่เราก็ปิดปรับแล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
แล้วก็เอาข้าวดอยที่เราปลูกกันเนี่ยมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้กิน

รู้สึกว่าข้าวดอนมันเหมือนข้าวด้งใช่ไหม

หมากคิมชิมให้ เออ เราต้องส่งไปให้เขากิน
แล้วก็ชอบกินกับข้าวเมือง

ไก่ก็ไม่ใช่ไก่ต้มนะ ไก่เอาไปย่างอีกนะคะ

ไม่รักไม่ต้องมาซื้อไม่ต้องมา

แล้วก็เป็นข้าวที่เขาแบบคัดสรรพันธุ์มาอย่างดี
ข้าวของเขาเนี่ยอันนี้ไม่ได้เค็มแบบลอยนะ

ก็ที่บ้านเขาที่ไล่เขาเขาก็ปลูกข้าวไง
ก็ต้องเอาของดีมาให้ นะคะไปอุดหนุนกันได้ค่ะเพื่อนดิฉันเองค่ะ

เพื่อสุขภาพก็เชิญได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ